เอาใจคุณผู้ชมที่เป็นคอกีฬานะครับให้ติดตามข่าวกีฬากันก่อน
แล้วก็มีคุณพิชชี่มาอยู่ตรงนี้สวัสดีนะครับ

วันนี้ต้องติดตามเรื่องอะไรบ้างแน่นอนให้กำลังใจของทัพนักกีฬาที่จะไปแข่งสี่เกม
ใช่ค่ะ จะเปิด ฉาก จะเปิดฉากแล้วนะ สามสิบ พฤศจิกายน
นับถอยหลังสิอีกไม่กี่วันเองนะ สามสิบพฤศจิกายน ใช่ ครับ
วันนี้มีอัปเดตการแข่งขันหมายถึงว่าความพร้อมของสองชนิดกีฬาด้วยกัน
อะไรบ้างฮะ ครับ มีวอลเลย์บอลชาย และอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่เป็นชนิดกีฬาความหวัง
คือเซปักตะกร่อปกติเนี่ยเราครองความยิ่งใหญ่แบบคว้าเหรียญทองมาอย่างยาวนานแล้วก็
มันจะมีบางช่วงบางตอนที่มาเลเซียเขาก็แบบแอบเอาเหรียญทองจากเราไปบ้าง
เหมือนสลับสลับกันไประหว่างไทยกับมาเลเซีย
ครั้งที่แล้ว การแข่งขันซีเกมครั้งที่แล้วเรากวาดได้ทุกเหรียญทองที่เราส่งเข้าแข่งขัน ค่ะ

คือครั้งนี้เราก็ตั้งเป้าหมายเหมือนกันนะคะว่าเราจะกวาดทุกเหรียญทองที่ส่งเข้าแข่งขัน
แต่ทีนี้มันมีกฎว่าเราสามารถส่งเข้าไปได้เพียงแค่สามทีมเท่านั้น
ก็หวังว่าในสามชุดที่เราส่งเข้าไปเนี่ยจะกวาดเหรียญทองทั้งหมดค่ะ
ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ก็สำหรับการแข่งขันกีฬา ลูกพลาสติกทีมชาติไทยนะคะ
ทั้งชายและหญิงค่ะก็เก็บตัวฝึกซ้อมนะคะที่
ศูนย์ฝึกกีฬามูลนิธิตะกร่อแห่งประเทศไทยจังหวัดปทุมธานีค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมนะคะ
ซึ่งครั้งนี้ชิงชัยกันทั้งหมด ห้า เหรียญทองด้วยกัน
แต่ละชาติสามารถส่งชิงชัยได้สามประเภท
โดยทัพตะกร่อไทยค่ะก็เลือกที่จะส่งสามประเภทที่ว่ามี
ทีมชุดชายทีมเดี่ยวชายและอีกประเภทจากทีมเดี่ยวหญิงนะคะ
โดยทีมชายค่ะส่งทั้งหมด สิบสอง คนด้วยกัน
นำทีมมาโดยพรชัยเขาแก้วค่ะที่จะเล่นซีเกมครั้งนี้เป็นสมัยที่เก้า
รวมถึงพัทรพงศ์ยุพดีนะคะ
ส่วนหญิงห้าคนนำมาโดยวิพาดาจิตพรวนค่ะ
สำหรับคู่แข่งที่น่ากลัวของทีมชายทั้งทีมเดี่ยวแล้วก็ทีมชุด
ก็คือมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซีย
ส่วนฝ่ายหญิงคู่แข่งที่น่าจับตาก็คือเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียค่ะ
ในขณะนี้นะครับเท่าที่เราเก็บตัวมาตั้งแต่สองพฤษภาเป็นต้นมาเนี่ย
จะมีเกณฑ์การทดสอบสมรรถภาพนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมความพร้อมเนี่ยเราก็ผ่านเกณฑ์การทดสอบไปสามครั้งแล้ว

มีความรู้สึกว่าอยากจะอยากให้ถึงวันแข่งเร็วแล้ว
มีการเตรียมความพร้อมมาระยะเวลาหนึ่งพอสมควรแล้ว
แล้วก็ทุกคนก็พร้อมที่จะแข่งขัน
สำหรับซีเกมครั้งที่แล้วนะคะที่มาเลเซียสองปีก่อนค่ะ
ตระก้อไทยก็ส่งชิงชัยทั้งหมดสี่เหรียญด้วยกัน
แล้วก็กวาดมาได้ทั้งหมดสี่เหรียญทองเลยนะคะ
ซึ่งครั้งนี้ทัพตะกร้อไทยก็ตั้งเป้าที่จะกวาดทุกประเภทที่ส่งเข้าแข่งขันเช่นเดียวกันค่ะ
ครั้งที่แล้วส่งสี่ ได้สี่ครั้งนี้ส่งสามก็หวังว่าจะได้สามครับ
และอีกหนึ่งประเภทกีฬาที่หวังเหรียญทองเช่นเดียวกัน

ครั้งที่แล้วนะคะวอเล็กบอลชายนะคะก็สามารถคว้าเหรียญทองได้นะคะ

หวังที่จะป้องกันแชมป์ให้ได้ก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกัน
เพราะว่าคู่แข่งในอาเซียนหลายชาติก็ถือว่าฝีมือใกล้เคียงกัน
นะคะ ลายมือเขาก็ดีเหมือนกันนะฮะ ใช่ค่ะ
ความเคลื่อนไหวนะคะวอเล็กบอลชายทีมชาติ
ไทยนะคะเหลือเวลาฝึกซ้อมอยู่อีกเพียงแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะคะ
ก็ได้ทำการตัดตัวนักกีฬาเหลือ สิบสี่ คนจาก สิบเจ็ด คนนะคะ
ในชุดนี้ค่ะไม่มีชื่อของกิติคุณศรีอุทวงศ์นะคะ
กับเจียรายุทธ์รักษาแก้วที่เลิกเล่นทีมชาติไปแล้วค่ะ
ผู้เล่นในทีมก็จะเป็นชุดที่ผสมผสานตัวเก่ากับดาวรุ่ง
มีกฤษดาสมคเนนะคะสรานจิตเจริญสุขแล้วก็อมรเทพคนหารค่ะ
โดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนอย่างโค้ชยุ่นนาวาอากาศโทมนชัยสุภจิรกุลก็บอกนะคะว่า
เด็กใหม่ที่เข้ามาทำหน้าที่ได้ดีในศึกชิงแชมป์เอเชีย
การไปแข่งขันครั้งนี้ค่อนข้างกดดันเหมือนกันค่ะ
เนื่องจากว่าต้องป้องกันแชมป์สถานเดียวเท่านั้น
เกมการแข่งขันในรอบแรกถือว่าไม่หนักมากนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่นแล้วก็รูปร่าง
ก็ไม่มีใครเหนือกว่าใครมากในอาเซียน
ขึ้นอยู่กับว่าวันแข่งขันใครจะทำผลงานได้ดีนะคะ
ก็ตีมอลเลสเต้ขอถอนทีมไปนะคะ
ก็เลยเหลือเพียงแค่เจ็ดทีมแข่งขันกัน
มีสามทีมนอกจากไทยแล้วก็มีเมียนมาแล้วก็สิงคโปร์
นัดแรกนะคะไทยจะเจอกับสิงคโปร์วันที่สองธันวาคม
ต่อด้วยวันที่หกธันวาคมเจอกับเมียนมานะคะ
ขณะที่อีกสายหนึ่งก็มีอินโดนีเซีย
เวียดนาม กัมพูชา แล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะ